มีนัดกับเจ้าของร้านขายยำสุดแซ่บ
ที่โด่งดังมากผู้แตกเลยค่ะ
วันนี้ใบตองจะพามาพูดคุยถึงเส้นทางชีวิตของเขา
ที่เขาเนี่ยเคยล้มถึงขั้นคิดจะฆ่าตัวตายมาแล้ว
แต่ชีวิตก็พลิกผลันทำให้ขายดิบขายดี
จนสร้างปรากฏการณ์สามร้อยคิวต่อวัน
คนรอนานถึงสามชั่วโมงมาแล้วกับร้านยำของเขานะคะ

ไปพบกับเจ้าของร้านขายยำกันพี่โบสวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักแล้วร้านโคตรยาว

แต่ว่าสาขานี้มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ต้องบอกว่าก่อนที่เราจะมาเปิดสาขาห้วยขวาง
โบก็เลยมีความรู้สึกว่ามาขอพรที่นี่

ถ้าเขาไม่อยากทำตรงนี้แล้ว
อยากให้ที่ตรงนี้แผ่นดินตรงนี้เป็นของลูกได้ไหม
ให้ลูกได้มาทำมาหากินได้ไหม
ครั้งต่อไปปุ๊บเราก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เขา
ยกหูมาเลยว่าค่าเช่าหนึ่งแสนนะ
มันมีอะไรที่โดนบันดาลให้เรารู้สึกว่าเราสู้

เป็นเคล็ดที่ถ้าเปิดร้านเมื่อไหร่อะ
พวงมาลัยพวงนี้ต้องมาต้องมาต้องมาที่นี่
และนี่คือพวงมาลัยแบบนี้ทุกวัน
ที่พี่โบต้องนำมาไหว้คือไม่ใช่พวงธรรมดา
ก็อาจจะใหญ่กว่านี้หรือสวยกว่านี้
พี่โบแนะนำหน่อยว่าเวลาพี่โบจะมาไหว้พระพิคเนตก่อนเปิดร้านเนี่ย

ขอให้ท่านเปิดทางให้วันนี้ค้าขายดี
แล้วก็ลูกค้าติดใจในรสชาติของเรา
แล้วก็ให้ร้านยำของเราเนี่ยเป็นที่ประทับใจของลูกค้า
และนี่ก็คือร้านโคตรยำสาขาห้วยขวาง
ที่ออกแบบให้มีลักษณะแบบเทวาลัย

หลังจากที่ได้ขอพรองค์พระพิคเนต
จนในที่สุดก็สามารถเซ้งทั้งตึก
ด้วยระยะเวลาเพียงสองปีขยายร้านเป็นหกสาขา
ดูแล้ววันนี้เนี่ยสายมูห้ามพลาดเลยนะครับ
แล้วจริงไหมที่เขาบอกว่าเปิดร้านมาได้สองเดือน

ต้องบอกว่าเป็นปฏิหารและเป็นเรื่องจริง
ว่าให้หนูเนี่ยได้ทุนคืนอย่างเร็วที่สุดอย่างปฏิหาร

หนูจะดีใจแล้วหนูจะรู้สึกว่าหนูจะมีแรงสู้มาก

พี่โบสองเดือนที่บอกคืนทุนได้คืนทุนไปเท่าไหร่
ครั้งแรกนั้นลงทุนรวมค่ามัดจำห้องอะไรอย่างนี้

แปลว่าเดือนละล้านเหรอ เดือนหนึ่งใช่รายได้นะคะ

คือวันแรกเนี่ยลูกค้าก็เริ่มมาแบบว่า

กับวันแรกเนี่ยโบเชื่อว่ามันเกิดขึ้นอย่างปฏิหาร
เราแปะป้ายไว้เฉยว่าเตรียมพบกับโคตรยำที่นี่

แล้วทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นในชีวิตพี่โบเหมือนปฏิหาร

คือคิวยาวที่สุดอะกี่คิวจำได้ไหม?
รวมกลับบ้านด้วยน่าจะประมาณหกร้อยช่วงแรก
หกร้อยคิว หกร้อยคิวแล้วตอนนั้นอะยืนยำเองด้วย
ใช้เวลายืนยำประมาณเก้าชั่วโมงต่อวัน
ยำประมาณ สองพัน ถึง สามพัน จาน
ยืนยำเนี่ยคือปวดขาแล้วขาเนี่ยบวมแล้วนะ
พอเราเห็นคนเนี่ยเหมือนเราเห็นเงินอะ

อะไรคือความแตกต่างระหว่างร้านยำของเรากับร้านอื่น
ดูตัวเองนั่นคือการพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
โบก็เลยนำสูตรทั้งหมดที่โบคิดค้นขึ้น
ไป พัฒนาต่อที่ดุสิทธานี
ตักตวงช่างแบ่งสัดส่วนทำยังไงคะอาจารย์
ที่จะทำให้ยำของเราทุกจานเนี่ยเพี้ยนกันไม่เกินห้าถึง
พูดขนาดนี้อยากจะรู้แล้วว่า

แม่งานนี้น้องใบตองคงยิ้มเลยนะสิครับ
เปิดสูตรน้ำยำแห่งร้านโคตรยำ
ว่ากันว่าที่นี่เนี่ยมีถึงสามสูตรด้วยกัน
ทั้งสูตรยำสูตรหลวงพระบางและสูตรนัว
แต่ นั่นใครกันล่ะครับเนี่ยน้องใบตอง
นัดคุณแม่สุดแซ่บมาด้วยอีกหนึ่งคนค่ะพี่โบสวัสดี
สดีค่ะ สวัสดีค่ะ

อร่อยมาก ใช่เขาบอกหมูยอที่นี่เด็ด
แล้วความมันของไข่แดงนะ
แล้วก็อันนี้เป็นปลาร้าสูตรยำ
นัวมากทีนี้น้ำปลาค่ะ แล้วก็พริก
เขาเป๊ะหมดเลยอะนี่มะนาว

อะเดี๋ยวใส่ลงไป

ใช่แล้วต้องบอกว่าเป็นร้านยำร้านแรก

ต่อไปก็จะเป็นเมนูยำปลาดุกฟูเนื้อแท้

เป็นส่วนผสมของกะปิหอม เป็นสูตรเราสั่งให้เขาทำ
เราจะไม่ไม่ใส่ไปเลยนะคะเราก็จะใส่ผักก่อน
ก็จะแยกกันนะคะระหว่างน้ำส่วนน้ำกับส่วนเนื้อเนาะ
ใส่น้ำนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ
สูตรนัวจะเป็นโคตรยำ นะ อืมเออเพราะเพื่ออะไรคะเพราะเขา เป็นเสน่ห์ของแม่ค้าไงคะ
เคาะกี่ทีคะเคาะเรียกลูกค้า ครั้ง นะคะ แม่ อ๋อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อืม สามที ค่ะ
โคตรยำก็จะใช้น้ำยำเยอะกว่า เกิด ผสมกัน ค่ะ ผสมกัน สอง
คุณแม่เนี่ยน้ำลายแทบจะย้อยถึงถึงฝ่าเท้า
ว่า ปูม้าสด แล้วก็มีหมูยอ มีไส้กรอก มีปลาหมึก มีหอยแครง มีกุ้งสด กุ้งสุก มีครบจับไว้นะคะ แม่นะแม่ โอ้ยแม่มือ

ยอไข่แดงเค็มสูตรยำปลาร้าค่ะ สูตรยำปลาร้าค่ะ ตายได้เลย

กลิ่นคนที่ไม่ชอบปลาร้าแบบตุตุไม่ชอบปลาร้านัว

หนูไปที่ยำปลาดุกฟูแล้วนะแม่ อืม

นี่ดูน้ำสิอู้หยดหยดหยดหยดหยด
ความกะปิอะมันจะเค็มแบบตอนแรกบอก

อารมณ์ส้มตำหลวงพระบางแต่เป็นยำ

แม่รู้ป่ะหนูจะเปิดตอนนี้แล้ว

จากนั้นก็ได้เวลามาล้วงเส้นทางชีวิตของคุณโบ

ตอนแรกพี่โบเคยทำโชว์มาก่อน
ใช่ต้องบอกว่าเป็นโคโลกราฟเสื้อผ้าหน้าผม

เข้ามาแข่งที่นี่แล้วก็ประสบความสำเร็จได้รับถ้วยพระราชทาน
เพลงแรกเลยที่ทำโรงเรียนจากร้องเนี่ยนะคะ

ด้วยความรู้มากขึ้นเราก็เริ่มที่จะพัฒนาตัวเองด้วยผลงาน
มันก็มีอะไรการันตีมากขึ้นเลยทำให้ค่าตัวเราเนี่ยค่อย

มีเงินเก็บระดับหนึ่งเลย
แต่ว่ามันมีเรื่องราวผกผันที่ทำให้รู้สึกว่าเหมือนแบบ

ตอนนั้นด้วยใบหน้าร่างกายหรืออะไรต่างไม่

เป็นคนที่หน้าตาไม่ดีเป็นสาวเพศสองด้วย
เราก็มีความรู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ยความเชื่อของเราเรามีความรู้สึกว่า
ใจอะสามารถจะได้ใจได้
โบเชื่อว่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มองกันที่ภายนอก
เจ็บที่สุดอะโบจำได้ขึ้นใจเลยว่า
หน้าอย่างนี้ใครจะอยากแบบว่าเอาไปไหนมาไหนด้วยอย่างนี้
พอวันที่เขาพูดแบบนี้แล้วกลายเป็นว่า
คำพูดนี้พูดครั้งแรกยังรู้สึกว่า

พูดหลายครั้งและหลายโมเมนต์ที่มันแรง
ดูถูกตัวเองโทษตัวเอง
มันเลยมีความรู้สึกว่าวันนั้นมันไม่ไหว
มันไม่ไหวเลยขั้นคิดสั้น
วันนั้นไม่ได้ไปทำงานคือลางานทุกอย่าง

จริงตัดสินใจคือเท้าเนี่ยเหยียบอยู่ขอบตึกแล้วนะแม่

พ่อพ่อคนหนึ่งที่หนูโบเรียกเขาว่าพ่อ
เขารู้สึกว่าหนูกำลังจะทำอะไรสักอย่างที่มันไม่ดี

เขาก็ตะโกนข้างหลังมาว่าถอยออกมาลูก

เราเราก็ปล่อยโฮโฮแบบโฮจนแบบเขาอ่อนทุกสิ่งอย่าง
ก็เลือกที่จะถอยออกมา
เพราะชีวิตเคยโดนผู้ชายที่หลงรักดูถูกคุณโบ
ตัดสินใจใช้เงินหลักล้านศัลยกรรมทั้งหน้า
เพื่อเปลี่ยนชีวิตใหม่อีกครั้ง

มาหาหมอที่กรุงเทพมาโรงพยาบาลศัยกรรม
แล้วก็ถามเขาว่าเนี่ยถ้าหน้าหนูเนี่ย

เขาก็บอกว่าโอ๊ยหลักล้าน

ไล่ลงมาโหนกแก้มตาหูจมูกปาก

ใช่ก็จะพับเก็บแล้วก็กรีดกระดูกอ่อน
คือทำทุกอย่างแล้วก็เปิดทุกอย่างก็ลง

จะเป็นหน้าอกแปลงเพศผิว

ก็เหมือนตัวเองกลายเป็นคนตกงานอีกครั้ง

ใช่ตอนนั้นคือเก็บเงินสองล้านกว่าณวันนั้นสำหรับ
สำหรับโบอายุยี่สิบอะตอนแรกจะเอาไปซื้อบ้านให้แม่หรือ

กลายเป็นว่ามีคนชวนลงทุน

พูดง่ายๆว่า ไม่

อันนั้นคือเรียกว่าโดนโกงเลยเลยได้ไหม

แรงอะไรที่มันจุดทำให้เราไม่หยุดเดินต่อ
หนูกลับมาหนูเจอพระพิคเนตของหนู
มองท่านแล้วก็คุกเข่าร้องไห้เลย
พ่อทำไมชีวิตหนู เจอแบบนี้

ในขณะที่หนูศรัทธา บูชาขนาดเนี้ย ค่ะ
ทำไมชีวิตหนูยังเจอเรื่องแบบนี้
พ่ออีกท่านหนึ่งที่เขาจะมีความดูแลเรื่องดวง

นี่คือบททดสอบสุดท้ายของหนู
เขาบอกว่าให้หนูเนี่ยทำธุรกิจร้านอาหาร

มันย้อนไปเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว

ยำอุ้ยยำเป็นการต่อคิว ใช่ พูดไม่อายนะว่าโบไปนั่งร้านร้านหนึ่ง
เราก็มองมองด้วยความรู้สึกว่าทำยังไงเนาะยกมืออย่างนี้เลยนะซ่า
ธุต้องมีบุญวาสนานะขอให้ได้เปิดถ้ามีร้านยำอย่างนี้นะ
ขอให้คนคิวเท่านี้เถิดอะไรอย่างนี้พูดอย่างนี้แหละแม่
พอกลับมาปุ๊บมาสู้ มานั่งคิดเลยซื้อน้ำตาล

เอาชิมลูกคำแรกที่แม่หันมาเขาจะเรียกนี่ว่าแม่
แม่ ไม่ได้เลย
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่

เดือนเริ่มดีขึ้นจนทุกคนเริ่มยิ้ม
เฮ้ยเรามีความรู้สึกว่าใจฟู รวบรวมเงินที่พอมีอะไปเปิดที่ลพบุรี เป็นเพิงเล็ก ๆ ลงทุน

แรก ยืนรอ ใจเราก็เลยเริ่มฟูทำมาทำมาเริ่มคนเข้าคิว
ปากต่อปากเริ่มนี่แล้วนะแต่ก็มีคอมเมนต์เข้ามานะคะ

ปัจจุบันนี้ร้านที่สาขานี้เปิดมากี่ปีแล้วนะคะ ตอนนี้
และเราก็เซ้งตึกนี้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อก่อนเช่า หนูมีความเชื่อว่าห้วยขวา ทั้งตึก

จากเรื่องความขยันแล้วก็สู้ชีวิต
และบูชาตลอดชีวิตนั่นก็คือ

จำได้ว่าตอนนั้นบูชามา แปดร้อยเก้าสิบเก้า
หลายสิบปีแล้วแหละ

แล้วมีอีกหนึ่งองค์ที่เปลี่ยนชีวิตของพี่โบด้วย

สเก็ต ในนิมิตในฝันในที่ พ่อบอกมาว่าต้องมีองค์นี้ให้ได้
เขาเรียกว่าองค์คเนสวนนภาดลมงคลจักรวาล
นี้จะเป็นองค์ที่มีฐานเป็นชั้นบาดาน
และขึ้นมาเป็นพระแม่ธรณีฐานจากชั้นบาดานเป็นชั้นดิน
แล้วขึ้นมาเป็นชั้นเทพ ขึ้นมาเป็นองค์พระพิคเนต
และจะมีพญานาคที่เป็นตัวแทนของชั้นบาดานอยู่ด้วย
ตอนนั้นร่างออกมาแล้วก็ไปให้ช่างเขาดู
ว่าใช้เงินอยู่ประมาณสองล้านกว่า

ขออนุญาตย้อนไปนิดนึงนะ ค่ะ
พระพิคเนตองค์สักทองอะมูลค่า

ท่านมาถึงวันแรกพอลงจากรถขนส่งปุ๊บ

มันจะเขียนด้วยสีดำคือชัดมาก
แต่น้องลูกน้องก็พากันไปซื้อเลขนี้เลขนี้เลขนี้

โบบอกแหละว่าความมูห้าสิบ แต่ความที่เราจะต้องอีก มูห้าสิบ ความพยายาม อีกห้าสิบ
พี่โบเป็นต้นแบบให้กับใครหลายคนที่อยากจะทำธุรกิจเริ่มต้นเล็ก
ก็เลยอยากจะให้ฝากอะไรถึงคนที่กำลังคิดอยากจะทำอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เขาหน่อยค่ะพี่โบ
เชื่อว่าทุกคนจะมีความสามารถเป็นของตัวเองอยู่แล้ว
ลองทำมันก่อนเปิดใจแล้วลองทำลงมือทำทำไม่เสร็จหนึ่งพยายามสอง
ทำให้เสร็จสองพยายามสามพยายามไปเรื่อยแต่โบเชื่ออย่างหนึ่งว่า
มันจะต้องสำเร็จถ้าคนเราสู้เต็มที่

สุดยอดเลยพี่โบเป็นกำลังใจที่ดีมากสำหรับคนที่ดูอยู่นะ
แล้วถ้าใครอยากจะมาชิมยำแซ่บนัวของโคตรยำตอนนี้ไปได้กี่สาขาแล้วคะ
สาขาลบบุรี สาขาห้วยขวาง สาขาอนุสาวรีย์สาขาโชคชัยสี่สาขาบางกะปิ
แล้วก็สาขาสยามสแควร์แล้วก็สาขาสีลม แล้วก็เร็วๆนี้ทองหล่อกับโคตรยำคาเฟ่เทวาลัยนนทบุรี

ปังไม่ไหวแม่วันนี้ขอบคุณพี่โบ ขอบคุณมากมากค่ะ